ใหม่นะคะบ้างไฟสไลเดอร์
เทศกาลหน้างานประเพณีบ้างไฟแล้วคุณผู้ชมนะคะหนังใหม่ก็มาเลยจ้า
เรื่องนี้นะคะรวบรวมยูทูปเบอร์ชื่อดังหมอลงหมอลำเน็ตไอดอลเพียบเลยค่ะ
นี่ค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สามีคุณแบบแพรวแสงทอง
มาริโอโจ๊กนะคะน้องเก๋ไก่สไลเดอร์เป็นนางเอกรวมไปถึงน้องเน็กซ์นฤพลค่ะ
นักร้องดังค่ายแกมมี่โกนะคะซึ่งโอ้โหเรื่องนี้รับบทเด่นด้วยเนี่ยค่ะ
เน็กทั้งทีนะคะบันเทิงไทยรัฐรีบคว้ามาเลยค่ะ
อัปเดตข่าวร้อนเรื่องหัวใจที่หลายคนอยากรู้ค่ะ
ข่าวนี้ช็อกมากนะคะเพราะว่าพี่แจ๊กกะลินก็เพิ่งไปสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้
แล้วน้องน่ารักมากนะคะแล้วก็เอามารู้ข่าวอีกที
เลิกกันแล้วแฟนคลับใจสลายเลย
เพราะว่าเขาเป็นคู่ที่น่ารักมากทำยูทูปด้วยกันคือยอดวิวพุ่งเลยค่ะ
เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าเป็นที่แรกเลย
นะคะว่าตอนนี้ผมโสดแล้วนะคะแล้วก็เลิกกับน้องมินตรามาสองเดือนแล้ว
ยืนยันไม่มีมือที่สามนะคะแต่เป็นเรื่องของความรู้สึกที่ไปต่อกันไม่ได้
ถามว่าเจอกันได้ไหมเพราะว่าอยู่ค่ายเดียวกันนะคะ
เน็กยอมรับว่าแรกเฮิร์ตมากพี่ผมทำใจไม่ได้เลย
ขอเวลาเยียวยาเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมาเจอกันร่วมงานกันได้
เพราะอะไรรู้ไหมคะไม่อยากจมกับความเศร้าอีกต่อไป

ได้ประมาณสักเกือบสองเดือนแล้วครับผม
โอเคไหมคะเพราะว่าทราบข่าวมาว่าเราก็แบบอืม

แต่ตอนนั้นมันก็เป็นช่วงระยะของการทำใจอะไร
จริงแล้วเราแยกทางกันด้วยเหตุผลที่
ที่ทั้งสองฝ่ายตกลงโปรงใจกันอย่างยังไม่มีมือที่สาม
ก็เป็นเพื่อนกันได้ครับเป็นเพื่อนกันได้ร่วมงานกันได้

พออยู่กับเพื่อนนานเข้านานเข้ามันก็พาผมกินแต่เหล้าอะ
ผมก็รู้สึกว่าด้วยความที่ผมไม่ใช่คนกินเหล้าแบบสเปะสปะอยู่แล้ว
ด้วยความเป็นคนขี้เหงาเราจะหาใครคุยดีล่ะก็

ให้กำลังใจในในงานของพวกเราแต่ละคนดีกว่านะครับ

หลังจากเลิกลาจากแฟนหนุ่มไปโอ้โหเป็นข่าวดังเลยน้องสไปร์อะค่ะ

จริงนะคะก็คือตอนนี้เป็นโสดแล้วนะคะ
แล้วก็มีภาพยนตร์เรื่องนี้หลายคนสงสัยว่าทำไมว่าวอีสานได้
แม่เป็นคนจังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองนะคะ
รวมไปถึงค่ะข่าวที่บอกว่าแน็กชาลีจีบค่ะ

เพราะอะไรรู้ไหมคะล่าสุดน้องเก๋ไก่บอกว่า
มีหนุ่มในวงการรอแบบพระเอกดังแบบฮอตเนี่ยค่ะ

จีบแล้วเป็นแฟนกันด้วยคุยกันมาปีนึงแล้ว

จะเป็นใครไปฟังน้องเก๋ไก่สไลเดอร์เปิดใจเลยค่ะ

แบบบางทีการรู้จักกันมันก็เหมือน

ไม่รู้อะไปถามพี่แน็กอะไรอย่างนี้